อากาศหนาวเหมาะกับการกอดกันแน่

บรรยากาศที่โรแมนติกแบบนี้เราก็ต้องลุ้นกันหน่อยนะครับ
ว่าคู่นี้เขาจะมีการปั๊มลูกกันหรือเปล่า
พี่หมี พี่แพนด้าคือเขาปิ้งรักกันมานานแล้วแหละฮะ
แต่เราก็ลุ้นว่าจะมีลูกอีกหรือเปล่านะครับ
ช่วงกับลินหุ้ยนั่นเองนะครับ
ตอนนี้ทางสวนสัตว์เชียงใหม่เขาก็ลุ้นว่า
จะมีการต้อนรับแพนด้าน้อยได้ภายในปีนี้หรือเปล่า
ได้ข่าวว่าลุ้นหลายรอบแล้ว

ลุ้นทุกหนาวเลย เออนะครับแพนด้าช่วงช่วงหลินหุ้ย เราอยากมีเราอยากมี

ก็ส่งผลให้แพนด้าทั้งสองได้สัมผัสอากาศหนาวเย็น

ที่ศูนย์วิจัยและอนุรักษ์แพนด้ายักษ์
เขตอนุรักษ์วูหลงเมืองเฉินตูมณฑลเสฉวน

โดยนายนิพนธ์วิชัยรัฐผู้มนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่บอกว่า

จะช่วยให้แพนด้าเขาปรับตัวเข้าสู่ฤดูผสมพันธุ์
ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนี้
ก็เขาบอกว่าจะปรับตัวได้เป็นอย่างดีนะครับ

มีลุ้นกับการจะต้อนรับแพนด้าน้อยสมาชิกใหม่หรือเปล่า
หลังปีที่ผ่านมาช่วงลินหุ้ยนะครับ
มีสภาพร่างกายแล้วก็ เรื่องของสภาพอากาศเนี่ย
ที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการผสมพันธุ์ไปแล้วนะครับ
อากาศร้อนเกินไป อารมณ์ไม่ค่อยดี อากาศร้อนเกินไป
ร่างกายก็เลยยังไม่แบบพร้อมยังไม่พร้อมเลยนะฮะ
ด้านของหัวหน้าฝ่ายอนุรักษ์วิจัยและสุขภาพสัตว์นะครับ
ก็คือหัวหน้าไมตรีอินโปธาบอกว่า
ขณะนี้ปรับเปลี่ยนอาหารของแพนด้า
โดยให้ใบไผ่ตรงของไทยเป็นอาหาร

พร้อมกับเสริมอาหารตามที่ผู้เชี่ยวชาญจีนแนะนำ
แพนด้าทั้งสองมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์
สังเกตได้จากน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นของแพนด้าทั้งสองตัว

โดยช่วงคุณมีน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลกรัม
ลินหุ้ยมีน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัม
อกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังตกแต่งสวนที่อยู่ให้กับแพนด้า
เพื่อให้เหมาะสมแก่การผสมพันธุ์อีกด้วยนะครับ
แล้วเขาบอกว่าแพนด้าเนี่ย พอการปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศครับ
และจะทำให้มีความรู้สึกว่าอยากจะมีลูกเนี่ย สองถึงสาม วันเท่านั้น
เพราะฉะนั้นเขาถึงลุ้นกันแล้วเราก็ลุ้นไม่ขึ้นสักทีหลายปีแล้ว
เพราะว่าเขามีเวลาอยู่แค่ สองถึงสาม วันเท่านั้น
ปีนี้ลูก
วันลูกนิดเดียว เออนิดเดียว

จะได้เห็นแบบแพนด้าตัวน้อยน่ารักเหมือนที่ประเทศจีน

ใช่นะฮะอยากให้มีลินปิงสองอะ เนาะแหมคิดถึงลินปิงตอนนี้เป็นไงบ้างไม่รู้เออ อืม อ่าเดี๋ยว
เดี๋ยวเราถามสวนสัตว์เชียงใหม่ เดี๋ยวให้เขา ส่งข่าวมาบอก นะคะเออนะ ครับ